ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะคะคู่อริเขาขับรถกระบะไล่ประกบยิงกันนะคะ
ตำรวจสืบไปสืบมาทราบว่าน่าจะขัดผลประโยชน์กันเกี่ยวกับธุรกิจมืด
ก็คือธุรกิจผิดกฎหมายในพื้นที่นี่แหละนะคะ แต่ตอนนี้นะคะกำลังเรียกตัวผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้หนึ่งเดียว
มาสอบปากคำเพิ่มเติมอยู่นะคะอยากให้คุณผู้ชมดูภาพรถกระบะที่เขาใช้ในการประกบยิงกันหน่อยนะคะ
ถูกยิงพลุนเลยนะคะเป็นรถกระบะอีซูซูสีขาวคันนี้ค่ะ
ที่เขาตามประกบยิงกันเนี่ยนะคะหมายเลขทะเบียนเมืองกาล
เป็นของกลางที่ตำรวจอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ตรวจยึดไว้หลังจากเกิดเหตุยิงกันเสียชีวิตในพื้นที่ตำบลนาเหนือช่วงค่ำวานนี้นี่เองนะคะ
โดยรถยนต์คันนี้มีร่องรอยการถูกยิงพรุนเลยค่ะ แล้วก็รถด้านหน้าเนี่ยมีร่องรอยการชน และพบปลอกกระสุนปืน เก้า มม ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน คือนายอนาวินยอดเยี่ยมอายุ ยี่สิบ ปี ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
มีบาดแผลถูกยิงที่บริเวณกลางหลังไหล่ขวาและข้อมือด้านซ้าย จากการสอบปากคำญาติและเพื่อนผู้ตายเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายอนาวินผู้ตายเนี่ย
เคยไปทำธุรกิจมืดก็คือธุรกิจผิดกฎหมายในพื้นที่กาญจนบุรีจากนั้นวางมือจากเมืองกาญกลับมาอยู่ที่บ้านที่กระบี่
ไม่กี่วันที่ผ่านมามาเปิดตัวทำธุรกิจมืดในพื้นที่จังหวัดกระบี่ซึ่งอาจจะมาขัดผลประโยชน์กับกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายเจ้าถิ่น
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เคยเป็นเพื่อนกันแต่พอมาเปิดตัวทำธุรกิจลักษณะเหมือนกันแบบนี้
มันเหมือนการแข่งกันทางด้านธุรกิจก็เกิดการคำเหม็นกันขึ้นนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดตำรวจสพอ่าวลึก
นำตัวนายจิรทีพพรมเจริญอายุอายุ ยี่สิบสอง ปีมาสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
มีพยานระบุว่านายจิรทีพมากับผู้ตาย
และช่วงเกิดเหตุวิ่งหนีเข้าไปในสวนปามข้างทาง
นายเจรทีพให้การนะคะบอกก่อนเกิดเหตุกลุ่มคนร้าย

ชื่อว่านายชัดชัยมากดำอายุยี่สิบหกปี
และนายสรายุทธ์มากดำอายุยี่สิบปี
คนนี้เป็นพี่น้องกันชัดชัยกับสรายุทธ์
นัดผู้ตายมาตกลงปัญหาที่ร้านค้า
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร

แต่ไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายพูดคุยอะไรกัน

จากนั้นกลุ่มคนร้ายขับรถกระบะอีซูซุตอนครึ่งสีบรอนทะเบียนกระบี่
ออกจากจุดที่พูดคุยกันก็คือร้านค้า
นายจิรทีพขับรถกระบะของผู้ตายตามคนร้ายออกไป
โดยผู้ตายนั่งอยู่ที่ร้านค้าคนเดียว
กระทั่งคนร้ายซึ่งขับนำหน้าเบรกกระทันหันค่ะ
ทำให้คนที่ไปด้วยเนี่ยนะคะขับรถที่ตามมาเนี่ยเบรกไม่ทัน
ชนท้ายรถของคนร้ายก่อนที่คนร้ายจะลงมาจากรถ
ใช้ปืนกระหน่ำยิงไปหลายนัดค่ะ
ผู้ตายได้ยินเสียงปืนขี่รถจักรยานยนต์
จากร้านค้าเนี่ยตามมาดูเลยคือเสียงปืนมันดังมาก
ต้องออกมาดูเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จากนั้นค่ะพอคนร้ายเห็นผู้ตายมาถึงจุดเกิดเหตุ
หันกระบอกปืนไปยิงใส่ผู้ตาย
ส่วนนายจิรทีพอาศัยจังหวะที่เขาชุนละมุนกันเนี่ย

ต่อมาชุดสืบสวนตามไปที่บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดหมู่ที่หนึ่งตำบลนาเหนือ
ซึ่งเป็นบ้านของผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุสองคน
ไปเจอตัวนายสรายุทธ์คนที่เป็นน้อง
พร้อมรถกระบะคันที่ใช้ในการก่อเหตุ ควบคุมตัวและยึดรถคันนี้มาตรวจสอบ แต่ว่าตอนนี้คนที่เป็นพี่ชายก็คือนายชัด
รวบรวมพยานหลักฐานเตรียมออกหมายจับดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ